ผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสองปีคนหนึ่งได้ออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ
โดยบอกว่าลูกชายนั้นถูกรุ่นพี่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านดินแดง

ร้องเรียนกับผู้บริหารของสถานศึกษาแห่งนี้แล้ว
แต่ว่าไม่มีความคืบหน้าถูกเมินเฉย
ก็เลยต้องร้องเรียนผ่านสังคมออนไลน์แล้วก็ผ่านสื่อ

รเป็นคนทำบอกมาเร็ว จะจำหน้าไม่ได้ไม่ได้ รู้อยู่แล้วว่า จำหน้าไม่ได้อะ
ใครเป็นคนทำบอกมา ไม่บอกมาทีนี้ มันจะซวยกันหมดนะ จำไม่ได้จริงๆครับ กีฬาอะไร
เป็นคนทำครับว่ายน้ำหรือเปล่า ไม่รู้อะครับแต่เขาเดินเข้ามาครับ กีฬาว่ายน้ำหรือเปล่าครับ เอาดี ผมไม่รู้เหมือนกันครับกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่า
เราโดนที่ห้องห้องนอนตัวเองเนี่ยแล้วในห้องตอนนั้นมีใครอยู่บ้าง

ไม่มีนักกีฬาไหนจะเข้ามาครับ
ว่ายน้ำ
นี่เป็นเสียงสนทนาระหว่างเด็กชายวัยสิบสองปี
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านดินแดง
กับอาจารย์สอนว่ายน้ำของโรงเรียนดังกล่าว
ซึ่งอาจารย์พยายามสอบถามเด็กชายว่าถูกใครทำร้าย
แต่เด็กชายก็ไม่ยอมบอกตอบเพียงว่า
เป็นรุ่นพี่ที่เรียนว่ายน้ำด้วยกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับคลิปเสียงดังกล่าว

แม่ของเด็กชายวัย สิบสอง ปีที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้อำนวยการของโรงเรียน
ที่ทราบเรื่องแล้วแต่กลับไม่ดำเนินการใดๆ
นางรัชตะเปิดเผยว่าพาลูกชายไปเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยได้รับทุนนักกีฬาว่ายน้ำและต้องพักประจำอยู่ที่โรงเรียน
ที่ผ่านมาเธอเข้าไปดูการเรียนการสอนก็เห็นว่า

จึงพูดคุยกับทางผู้ปกครองคนอื่นก็มีความเห็นเหมือนกัน
เธอจึงเข้าไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนและครูที่สอนว่ายน้ำ
พร้อมบอกว่าอย่าให้ใครรู้ว่าเธอเป็นตัวแทนเข้ามาคุย
เพราะอาจทำให้ลูกของเธอได้รับอันตรายจากคนที่ไม่ชอบ
ซึ่งผู้อำนวยการก็รับปาก
แต่แล้วเมื่อไปรับลูกชายกลับบ้านพบว่า
ถูกรุ่นพี่ที่โรงเรียนทำร้ายร่างกาย
ด้วยการหยิกที่แขนจนเป็นแผล
ทั้งยังเตะผ่าหมากจนอันทะเขียวช้ำ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะลูกชายถอดเสื้อจะอาบน้ำ
ตนเองก็เห็นรอยช้ำที่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง
จึงถามลูกว่าโดนอะไรมา
พร้อมใช้นิ้วจิ้มดูลูกชายก็ร้องว่าเจ็บ
และบอกว่าถูกรุ่นพี่ที่โรงเรียนทำร้ายร่างกาย
แต่ไม่ยอมบอกว่าใครเป็นคนทำร้าย

เชื่อว่าลูกไม่ยอมบอกเพราะว่าคงถูกข่มขู่เอาไว้
และลูกยังบอกว่าไม่อยากกลับไปเรียนแล้ว
และเมื่อสอบถามไปยังอาจารย์สอนว่ายน้ำที่โรงเรียน

นางรัชตะได้พาลูกชายไปลงบันทึกประจำวัน

ไม่มีอะไรแม่พอไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร

เขียวทั้งสองข้างเห็นชัดมาก

ลูกร้องโอ๊ะก็แสดงว่าลูกเจ็บ

อีกแล้วใช่ไหมลูกใช่แม่

พี่เขาทำยังไงเขาถีบหนู
แล้วหนูก็ล้มไปฟาดโดนเตียง

แล้วพี่เขาพูดอะไรไหมลูกไม่เพราะเขาทำแล้วเขาก็เดินไปเลย

จากเด็กที่เคยเล่นเคยเคยอย่างนี้

แผลตรงแขนตรงนู่นตรงนี้เขาเนี่ย
สักสองอาทิตย์น่าจะหาย

ตอนนี้คุณแม่มองถึงขนาดว่า
จะพาน้องไปพบจิตแพทย์
ขณะที่นายชาญประจักษ์เมฆอาภาพ
อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่า

เบื้องต้นทราบว่าเด็กชายวัย สิบสอง ปี
ถูกทำร้ายขณะอยู่ในห้องนอนของ

ซึ่งห้องดังกล่าวนักเรียนกีฬาว่ายน้ำ
พักกันทั้งหมด สิบหก คน

ซึ่งทางโรงเรียนจะดำเนินการสอบสวน

ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน